ตำรวจนครบาลพระขนงได้สนที่กำลังกับทหาร
เข้าตรวจค้นห้องเช่าแห่งหนึ่งค่ะภายในซอยวัชิรธรรมสาธิต
ซึ่งอยู่ย่านพระขนงนะคะสามารถจับกลุ่มนักพนันบอลได้สิบหกคน
พร้อมของกลางเป็นโพยพนันฟุตบอลต่างประเทศและเงินสดค่ะ
พันธุ์ตำรวจเอกชนินวัชิรปานีกูลผู้กำกับการ
ตำรวจนครบาลพระขนงพร้อมด้วยทหารจากกองพันทหารม้าที่ ยี่สิบเก้า รักษาพระองค์
นำกำลังเข้าตรวจสอบห้องเช่าค่ะเลขที่สิบถนนสุขุมวิทร้อยเอ็ดทับหนึ่ง
ซอยวัชิรธรรมสาธิต เจ็ดสิบ แขวงบางจากเขตพระขนง
ภายหลังได้รับแจ้งว่าสถานที่ดังกล่าวลักลอบเปิดโต๊ะทายผลพนันฟุตบอลต่างประเทศนะคะ
ที่เกิดเหตุเป็นห้องเช่าปลูกติดเรียงกันหลายคูหา
และมีผู้ดูแลรักษาความปลอดภัยอย่างแน่นหนา
อีกทั้งมีการติดกล้องวงจรปิดในบริเวณโดยรอบด้วย
จากการตรวจค้นภายในค่ะพบนักพนันทายผลฟุตบอลต่างประเทศ สิบหก คน
พร้อมของกลางเป็นคอมพิวเตอร์หนึ่งเครื่อง
จอแสดงผลสามเครื่องโน้ตบุ๊กหนึ่งเครื่อง
กล้องวงจรปิด สี่ ตัว เงินสด แปดพันสามร้อยเก้าสิบห้า บาทนะคะ
นอกจากนี้มีโพยพนันฟุตบอล สองร้อยเจ็ดสิบสี่ ใบ ยอดเงินรวม เจ็ดหมื่นสี่ร้อยเก้าสิบห้า บาทค่ะ
โดยมีนายวุฒิชัยเลิศรัฐสกุลรับเป็นเจ้ามือพร้อมผู้เดินโพยอีกสองคน
คือนายมณสิทธิ์อำไพจิตและเยาวชนชายอายุ สิบหก ปีหนึ่งคนนะคะ
เบื้องต้นตำรวจแจ้งข้อหาลักลอบเล่นการพนันทายผลฟุตบอล
พนันเอาทรัพย์สินกันโดยไม่ได้รับอนุญาต
นอกจากนี้นายวุฒิชัยค่ะถูกแจ้งข้อหาเพิ่มเติมในข้อหาเป็นเจ้ามือรับกินรับใช้
ส่วนนายมณสิทธิ์และเยาวชนอีกหนึ่งคนรับเป็นคนเดินโพยฝ่ายเจ้ามือก่อนนำตัวผู้ต้องหาทั้งหมด
ส่งพนักงานสอบสวนดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ